พูดถึงร็อกเกอร์ก็ต้องเสกโลโซค่ะ
สิงหาคมต่อเนื่องจนถึงเมื่อวานนี้ สิบห้า สิงหาคม

เดี๋ยวกูจะไปยืนเยี่ยวเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยเยี่ยวตรงเนี้ยให้ดู
กูจะเยี่ยวข้างในตรงเนี้ยกูขี้เกียจบอกเยี่ยวกูขี้เกียจเยี่ยว
กูไม่เข้าใจเลยขนาดเยี่ยวกูมึงก็สนใจขนาดนี้อะไรวะ
แค่เยี่ยวกูมึงก็ยังสนใจขนาดนี้ถ้ามึงคงสนใจมากกว่านี้
ถ้าลองเป็น กูไอ้ กูคิดว่ามึงคงอยากเห็น กูมากกว่าละมั้ง เดี๋ยว
เดี๋ยวคุณพี่เสกค่ะ มีแต่งเพลงให้ด้วยเหรอคะ?

คือคนเขาสงสัยในประเด็นปัสสาวะของคุณเสกโลโซเนี่ย
ก็เพราะว่าเขาสงสัยว่าโอ้โหคุณไม่หลับไม่นอน
มันไปมีเรื่องเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่า
คุณเสกก็บอกเดี๋ยวโชว์ตรวจปัสสาวะให้ดูเลยว่ามันไม่ม่วง
แล้วคนก็แบบโอ้โหสนใจดูมาก
คือเหมือนคุณเสกบอกว่า แต่งเพลงให้เลยอะ
ถ้าคนมากดไลค์อะไรนะเป็นหลักหมื่นสองหมื่นไลค์นะ
เดี๋ยวจะตรวจปัสสาวะโชว์เลยแล้วคนมาไลค์แบบรัวสองหมื่นปุ๊บเลยแป๊บเดียวเลยตรวจโชว์
ก็เลยแต่งเพลงมอบให้ด้วย บางช่วงบางตอนค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นส่วนหนึ่ง
คือทางไทยรัฐทีวีเนี่ยก็เลยส่งนักข่าวของเราไปคุณสุปรีดามหายศนะคะ ไปที่บ้านของคุณเสกโลโซด้วยนะคะ ก็ที่หมู่บ้านนันทวันย่านวัชรพลนะคะ ครับอืม
ไปที่บ้านแล้วก็ไปคุยก็ไปดูว่าหมู่บ้านนี้มันเป็นอะไรยังไงอะนะคะ
หมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะคะก็ใครอยู่ในหมู่บ้านนี้ก็ต้องมีฐานะระดับหนึ่งเลยอะ
การรักษาความปลอดภัยก็เข้มงวดนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับรปภนะคะเพื่อขออนุญาตเข้าไปที่บ้านของคุณเสกโลโซ
รอปภไม่ให้เข้านะคะบอกว่าถ้าจะเข้าไปเนี่ย
เจ้าของบ้านต้องยินยอมก่อนจะให้นักข่าวแบบเข้าไปดุมอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
มีเรื่องมีราวกันนะครับแต่ก่อน เรื่องยิงปืนนั่นนะ เริ่มมาเลย อ๋อ ก็ก็สั่งไว้ตั้งแต่มีเรื่องตอนยิงปืนนั้นคือคือไม่ได้ไม่ได้เพิ่งสั่ง สามสี่ วันที่ผ่านมาที่มีคนไลฟ์เยอะๆ
อย่าไปแซวเขาสิเขาเสียงแหบโดยธรรมชาติ
ถ้าเกิดเจ้าของบ้านไม่อนุญาตให้แบบให้เข้าไม่อะไรอย่างนี้

นะคะสักช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะ
ทีมข่าวของเราก็โทรไปหาคุณเสกโลโซนะคะ

คุณเสกรับสายนะแล้วก็บอกว่ายินดียินดีให้มาสัมภาษณ์ที่บ้าน
แต่ตอนนี้ยังไม่สะดวกมาบ่ายก็แล้วกัน

จะได้พูดทีเดียวไม่อยากจะพูดหลายรอบค่ะ

บ สวัสดีครับ
พี่เสกจากไทยรัฐทีวีครับพี่

พอดีจะขออนุญาตเข้าไปพูดคุยกับพี่ที่ในบ้านหน่อยได้ไหมครับ

เอาอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่จะให้เข้ามานะขอขอ
ครับ
ครับ เดี๋ยวจะให้เข้ามาหลาย ๆ ฉบับเพราะ
นั้นจะให้เข้ามาในบ้านนี่แหละนะครับ

ก่อนนะรอก่อนนะครับ
ใจเย็นนะอาจจะเป็นช่วงบ่ายๆสักนิดนึงนะครับ อ๋อ

นะครับ ก็คือ
ไม่ต้อง ดีไหมนะ

เร็วที่สุด นะทำให้เร็วที่สุดนะนะครับพอดีมีงานนิดหนึ่งขอบคุณมากนะ ครับ ได้ครับ ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
คุณสุดปรีดาก็ให้ฟังเสียงการพูดคุยสอบถาม

คุณเสกโลโซก็บอกว่าเดี๋ยวรอบ่ายกันแล้วกัน
ให้มาสักรวมกันได้เยอะก่อน

ก็ส่วนหนึ่งเอามาให้ดูกัน
ก็อยากจะให้เห็นว่านักข่าวเราไม่ได้ไปบุกรุกนะฮะ
ไม่ได้ไปรบกวนความเป็นส่วนตัวของเสกโลโซนะครับ
เราขออนุญาตถูกต้องตามขั้นตอนทั้งหมดนะครับ
จากนั้นทีมข่าวของเราก็ปักหลัก
รอการสัมภาษณ์อยู่ที่ประตูที่หมู่บ้านนะครับ
จนกระทั่งสิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีวันนี้
เสกโลโซก็โทรมาแจ้งรอปภที่หน้าหมู่บ้าน
บอกว่าพร้อมแล้วให้นักข่าวเข้ามาสัมภาษณ์ที่บ้านได้เลย
แล้วก็ขอคุยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ

พื้นที่ในบ้านอาจจะไม่สะดวกในการให้เข้าไปข้างใน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้สัมภาษณ์ที่ประตูหน้าบ้านกันแล้วกัน

ก็เป็นภาพบรรยากาศที่หน้าบ้านของคุณเสกโลโซนะครับ
เสกโลโซเสกสรรสุขพิมายนะฮะวัยสี่สิบสี่ปีร็อกเกอร์ชื่อดัง
แล้วเขาก็เดินออกมานี่ ข้างหลังนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่ง
คุณอีฟนะภรรยาคนปัจจุบันที่อยู่ด้วยกัน
ก็ถือโทรศัพท์มือถืออยู่ตลอด ถ่ายอยู่ตลอด เนี่ยเหรอ
เมื่อกี้ค่ะเมื่อกี้แฟนสาวถือมือถือถ่ายอยู่
นึกว่ารุ่นใหม่ ผมก็ไม่เคยเห็นรุ่นนี้
อันนี้เป็นที่เขาตรวจปัสสาวะเขาก็มาโชว์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็มาด้วยสีหน้าท่าทางดูสดใสร่าเริงนะฮะเนี่ยฮะ
เสกโลโซทักทายนักข่าวด้วยอารมณ์ดีนะครับ
ก่อนหน้าที่จะให้สัมภาษณ์ก็เอาที่ตรวจปัสสาวะมาโชว์หลายอันเลย
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เสพยาเสพติดจริง
ไม่ได้ใช้สารเสพติดอะไรเหมือนกับที่มีคนกล่าวอ้าง
แล้วก็พยายามแสดงความคิดเห็นในโลกออนไลน์
พร้อมกับระบุว่าอยากให้ทุกคนรู้ว่าตัวเองไม่ได้เสพยา
สิ่งที่ทำที่พูดออกไปในการไลฟ์เฟซบุ๊กในช่วงเวลาต่างนั้น
ไม่ได้เกิดจากความเมายา
แล้วก็มีคนส่วนหนึ่งเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองเป็นคนบ้า
ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าวันหนึ่งตัวเองได้ทำอะไรบ้าง
อยากให้เห็นว่าแต่ละวันเนี่ยเขาก็อยู่แบบนี้
เป็นปกติแบบนี้ทำงานแบบนี้เลี้ยงสุนัขแบบนี้
คือคนชอบหาเขาว่าไม่บ้าก็เมายา
ก็เลยไลฟ์ไลฟ์แบบทุกวันแบบถี่

แต่ก็ได้นอนไหมอะ

พี่เสกบอกว่าก็นอนแต่นอนน้อยสองสามชั่วโมงเองวันหนึ่ง

หน่อยแต่เขาบอกว่าการที่เขานอนน้อยหรือไม่ได้นอนเนี่ย

เพราะเขาเป็นคนนอนน้อยเป็นปกติอยู่แล้ว

ขอบคุณทุกการห่วงใหญ่นะคะ
ก็เพราะยังต้องรับผิดชอบทำงานนะคะ

เหมือนพี่คุณเสกบอกว่า

ภายในคือไม่แน่ใจสองอาทิต

เนื่องจากที่จะให้ทุกท่านได้เชื่อมั่นว่า

ทำได้ไม่ใช่เพราะว่าความเมาหมาย
แล้วก็เรียกได้ว่ามีเหตุผลที่ต้องทำนะครับ

เพราะว่าเนื่องจากประชาชนเนี่ย

แต่ผมเนี่ยไม่ได้นอนเยอะเหมือนคนอื่นเขา
ผมนอนวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักสองสามชั่วโมงผมก็โอเคแล้วนะครับ

เขาคิดว่าเอ๊ะทำไมเสกวันหนึ่งไม่ค่อยนอนอะ

การที่คุณไม่ได้นอนนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเสพยาอยู่
เพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องนอนเยอะขนาดนั้น
การที่ผมไลฟ์เฟซบุ๊ก
ผมอยากให้ประชาชนเนี่ยทราบว่า

แล้วก็จะบอกว่าชีวิตประจำวันผมเนี่ย
สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนคนปกติ
คือผมไม่มีการทำสคริปต์ไม่มีอะไรเลย
ผมอยากให้เห็นว่าชีวิตผมนั้นเนี่ยปกติดี
ทุกคนห่วงใยผมมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ผมนั้นคือเป็นบ้าเข้าใจไหมฮะ
จะบอกว่าผมไม่ได้เป็นบ้าแล้วผมยังต้องรับผิดชอบ
แล้วก็ต้องทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่

ก็เห็นคิดซะว่าผมเป็นหมีแพนด้า
เออก็ดีเหมือนกันนะ
ดูแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงว่าทำอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
ตอนท้ายเนี่ยคุณเสกโลโซก็บอกว่าหลังจากวันนี้ไป

เพราะว่าไม่อยากจะให้เกิดความขัดแย้งแตกแยกในประเทศชาติไปมากกว่านี้
ส่วนผลงานอื่นยังติดตามกันได้ผ่านทางแฟนเพจเสกโลโซเหมือนเดิม
ก็ยืนยันว่าตัวเองตอนนี้ก็มีความสุขดี
ให้กำลังใจคอยอยู่ข้างตลอดเวลา
ทีนี้มันก็มีคำถามมาตลอดแล้วครับตั้งแต่สิบสามสิงหาคมที่ผ่านมา
ไม่ไลฟ์ก็โพสต์ก็เป็นอย่างที่เขาชี้แจงเมื่อสักครู่นี้
แต่ทีนี้ตลอดช่วงเวลาสามวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาโพสต์เขาไลฟ์อะไรบ้าง
เรารวบรวมมา เป็นรวมฮิต นักร้องต้องมีรวมฮิตใช่ไหม อ๋ออย่างนั้นเลยนะคะเป็นสถิติ มา
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับทุกผู้ชมครับเริ่มตั้งแต่สิบสามสิงหาคมครับ
โพสต์ภาพต่างสิบเจ็ดโพสต์แล้วก็โพสต์แชร์เรื่องราวข่าวสารอีกสิบโพสต์นะฮะ
สิงหาคมมีโพสต์ทั้งหมดสิบห้าโพสต์นะครับน้อยลงมานิดนึง
แล้วก็โพสต์แชร์เรื่องราวข่าวสารอีกสี่โพสต์นะครับ
สิงหาคมก็คือเมื่อวานนี้มีการโพสต์มากกว่าเดิมนะครับ
โพสต์ภาพเจ็ดโพสต์แล้วก็โพสต์แชร์เรื่องราวข่าวสารอีกหกโพสต์ด้วยกัน
รวมแล้วสามวัน สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม
คือจนแฟนคลับหรือว่าไม่แฟนคลับนี่คือแบบเป็นห่วงมาก
เป็นห่วงเลยว่าตกลงเกิดอะไรขึ้นนะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเหรอ
ตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นผลจะมาจากการเสพยาเสพติดหรือเปล่า
อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งเขาก็พยายามสื่อสารตลอด
โดยเฉพาะการไลฟ์สดช่วงตรวจปัสสาวะให้เห็นว่าเขาไม่ได้ใช้ยาเสพติด
ลงเรื่องราวส่วนตัวแชร์เรื่องราวข่าวสารเหมือนกันนะครับ
อย่างเช่นขอความร่วมมือแฟนคลับบริจาคเงิน
เพื่อร่วมทำบุญให้กับเด็กพิการที่บ้านราชาวดี
พากษ์วิจารณ์เรื่องการเมือง
รวมทั้งนำพระพุทธรูปขนาดใหญ่จำนวนสององค์มาไว้ที่บ้าน

อันนี้ของวันนี้นะเนี่ย
โอ้โหแต่เนื้อหาที่มันเป็นประเด็นฮือฮาค่ะคุณผู้ชม
ก็เหมือนกับคุณเสกเนี่ยนะเขาแบบวิเคราะห์สังคมวิเคราะห์การเมืองเลยนะ
ก็พูดในลักษณะโจมตีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและครอบครัวนะคะ

คือก่อนหน้านี้เคยชื่นชมอดีตนายกรัฐมนตรีนะ
แต่ว่าคำพูดนะตอนนี้ก็เป็นลักษณะเหมือนแบบ
ส่อเสียดแล้วก็ค่อนข้างจะหยาบคายด้วยนะคะ

แล้วโอ้โหเนี่ยค่ะก็ออกมาด่า
ต้องใช้คำว่าด่าเนาะก็หยาบคายพอสมควรแล้วก็แรงอะค่ะ

แล้วก็ตะเพิดแบบพี่ชายอะ โจ้นากาอย่างนี้

คุณเสกโลโซหันกลับมาใช้ยาเสพติดอีกหรือเปล่า
คุณเสกโลโซก็เลยบอกว่าก็เคลียร์ตัวเองเลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะโชว์การตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

ไม่พบว่ามีการใช้สารเสพติดนะคะ
คุณเสกเขาท้าทายชาวเน็ตไงคะว่า
ถ้าคนมากดไลค์สองหมื่นครั้งเดี๋ยวจะตรวจปัสสาวะโชว์เลย

พูดปุ๊บโอ้โหไลค์รัวเลยนะ

ครบสองหมื่นปุ๊บก็เลยโชว์เลยจริงเนี่ยค่ะ อ่า
ในแต่ละช่วงเวลามันก็ยังมีพฤติกรรมแปลกนะฮะ
อย่างเช่นเสกโลโซได้ขุดหลุมฝัง
แล้วก็จัดงานศพให้กับปลาแสนรักที่เลี้ยงไว้สองตัวนะครับ
ก็คนอื่นที่รักปลามากอาจจะทำแบบนี้ก็ได้นะ

ซึ่งทำเอาร็อกเกอร์ชื่อดังเนี่ยถึงกับเศร้าน้ำตาซึมเลยนะครับ โดยพิธีก่อนฝังก็
มีการโรยกลีบกุหลาบอย่างสวยงามด้วยนะฮะ มีพฤติกรรม ที่มีการสังเกต หลังจากที่ก่อนหน้านี้
ตำรวจเข้าบุกจับเสกโลโซที่บ้านพัก
เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมา
แล้วก็การอดีตภรรยาต่างก็โพสต์เฟซบุ๊คให้กำลังใจ
เพื่อให้สู้ต่อแม้ว่าใครจะมองไม่ดีก็อย่าไปสนใจ
โดยเฉพาะเกลียนคีย์บอร์ดทั้งหลายที่คิดไม่ดีอะไรประมาณอย่างนี้
อันนี้เป็นมุมของเสกโลโซกับคนใกล้ชิดนะ
ที่ตัวเสกเองเขาก็ยืนยันแหละว่าเขาปกติดี
แค่อยากจะให้เห็นชีวิตส่วนตัวโลกของเขาในแต่ละวันว่าเป็นยังไง
แต่อีกมุมนึงเนี่ย คนที่เป็นคนรู้จักหรือว่าไม่ได้รู้จัก
แต่เห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นลักษณะของโรคแบบนี้หรือเปล่า
ก็คือไบโพล่าโรคเหมือนกับคนสองบุคลิก
สองบุคลิกสองอารมณ์อะไรแบบนี้ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรแบบนี้
ใช่ซึ่งมันต้องรับการรักษาอย่างต่อเนื่องมันสามารถหายขาดได้
มีหลายคนที่เขาหายขาดแล้วพอเขาเห็นเขาเป็นห่วง
อย่างคุณเคนโดคุณเคนโดนี่เป็นดีเจเป็นพิธีกร
เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ดีเจเคนโดหรือว่าเกรียงไกรมาสพจนสุนทรนะครับ
ตอนที่เห็นเสกโลโซโพสต์เฟซบุ๊คแรกเนี่ย
ดีเจเคนโดก็โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวไว้เหมือนกัน
บอกว่าที่เห็นเนี่ยบอกได้เลยว่าเสกอาการของเสกเนี่ยคือโรคไบโพล่า
เพราะว่าดีเจเคนโดบอกว่าเขาก็เคยป่วยโรคนี้เหมือนกัน
แล้วก็ได้รับการรักษาอย่างจริงจังจนหายขาดแล้ว

โดยบอกว่าเสกโลโซเนี่ยต้องทำความเข้าใจ
ว่าทำไมถึงไม่นอนพูดได้เรื่อยไม่หยุด
เป็นอาการของโรคล้วนก็คืออาการโรคไบโพล่านะฮะ
ดีเจเคนโดยืนยันว่าเสกโลโซป่วยไบโพล่าจริง
เพราะสังเกตจากอาการแล้วก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับทนายส่วนตัวของเสกโลโซ
ทำให้ทราบว่าเสกโลโซรักษาโรคนี้มาสามปีแล้ว
แต่ที่ยังไม่หายเพราะไม่มีวินัยในการรักษา
ที่ต้องควบคู่ไปกับการทานยาแล้วก็ทำจิตบำบัด
และอาการของเสกโลโซหากมองตามลักษณะของโรคที่เป็น
ดีเจเคนโดบอกว่า น่าจะอยู่ในระดับแมเนียก็คือระยะคึกคักมากกว่าปกติ คือเราเป็นผู้มีประสบการณ์มาก่อนคือเราเป็นไบโพล่ามาก่อนเรารู้ว่าถ้าปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ไปนานๆเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนจริงๆแล้วโพสต์ไปครั้งหนึ่งตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเรื่องเดียวกันตอนนั้นพี่เสกแก
ปืนขึ้นฟ้า และคราวนี้แกไลฟ์สดแบบโหไม่หยุดไม่หย่อน คือมันเป็นอาการอย่างชัดเจน คนที่เป็นไบโพล่าในระยะแมเนียเนี่ยจะไม่อยากนอน
จะมีพลังเยอะมากจะพูดไม่หยุดพูดได้เป็นวันพูดอะไรก็ไม่รู้
สังเกตว่าแพทเทิร์นการพูดของเขาเนี่ยพูดเรื่องนี้ไม่จบ
จะพูดไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วพูดเรื่องนี้ยังไม่จบกลับมาเรื่องเดิม
แต่สามารถพูดได้แบบยาวไม่หลับไม่นอนไลฟ์ได้ทั้งวัน
อันนี้ถือว่าเป็นอาการเพราะว่าพี่เสกเองเนี่ยเป็นผู้ป่วยจริงนะฮะ
จากญาติจากคนสนิทแล้วก็จากทนายที่ผมเคยคุยก็คือพี่เสกมีประวัติการรักษา
แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปหาคุณหมอเป็นปีๆแล้วแน่นอนว่าอาการมันกำเริบขึ้นมา
ใช่นะตอนนี้ก็ทำงานทำการปกตินะครับแล้วก็มองว่าเสกโลโซตอนนี้เนี่ยขาดผู้ดูแล
เพราะว่าผู้ป่วยที่จะหายจากโรคนี้ได้ปัจจัยหลักคือต้องมีคนที่ดูแล
แล้วคนดูแลต้องเข้าใจผู้ป่วยอย่างมากด้วย
วิธีการป้องกันเนี่ยผมว่ามันป้องกันไม่ได้หรอกถ้ามันจะเป็นมันก็เป็นมันเหมือนเป็นยีนอยู่ในตัวเอง
แต่สิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ได้ก็คือเราต้องรู้จักว่าเราเป็นแล้วเราจะรักษายังไง
เหมือนกับเรารู้จักโรคแบบโรคท้องท้องร่วงท้องเสียปวดท้องโรคตับโรคไตอย่างนี้
เราก็ยังรู้ว่าเวลาที่เราแบบเราเราปวดท้องเนี่ยเฮ้ยเราก็ต้องไปเช็คกระเพาะเป็นโรคกระเพาะหรือเปล่าวะ
ก็แค่นี้เองไบโพล่าเหมือนกันก็อยากให้สังคมไทยมองไบโพล่าเป็นเหมือนโรคทางกายปกติ
เป็นวิธีการรักษาก็คือไปหาจิตแพทย์จิตแพทย์วางแผนรักษายาจิตบำบัดผู้ดูแลดูแลยังไง
ก็แค่นี้เองก็เลยอยากจะฝากบอกว่าไม่ต้องไปให้ความสำคัญของคำว่าโรคจิตเวทมันสำคัญมาก
มันน่ากลัวมากไบโพล่ามันน่ากลัวมากมันแบบหูมันดูยิ่งใหญ่
จริงแล้วมันก็คือโรคที่เทียบเท่ากับโรคทั่วไปที่เราเป็นอยู่เป็นได้หายได้
กลับมามีชีวิตที่ดีเหมือนเดิมได้มีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศของประเทศชาติได้เหมือนกับคนอื่นๆเลย
ก็ต้องเข้ารับการรักษาเพราะว่าหายขาดได้เพราะคุณเสกโลโซเป็นคนที่มีศักยภาพอะด้านร้องเพลงแต่งเพลงอย่างเงี้ย
แต่ถ้าหากว่าป่วยก็ควรจะรักษาให้หาย
แต่คุณเสกเขายืนยันว่าเขาไม่ได้ทั้งป่วยไม่ได้ทั้งเสพยานะ
แต่ในมุมอีกมุมหนึ่งคุณดีเจเคนโดเขาเคยป่วยไงเขาก็มองว่าเออป่วยหรือเปล่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ
ทีนี้นายนัทธนัทฮิรันสมบูรณ์หรือเท็ดดี้ไอเฟิลนะคะก็เป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเสกโลโซค่ะ
ก็ให้สัมภาษณ์กับเราบอกว่าครั้งแรกที่เห็นข่าวก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้นเจอกันเมื่อประมาณสามเดือนก่อนนะคะไปเล่นคอนเสิร์ตการกุศลช่วยชัดโลโซ
ตอนนั้นคุณเสกโลโซก็ยังปกติดี ส่วนเรื่องยาเสพติดตั้งแต่เสกโลโซเข้ารับการบำบัดยาเสพติดเมื่อปี สองพันห้า
ก็ไม่เห็นไปยุ่งเกี่ยวอีกเลยเห็นแค่ดื่มเหล้า
ส่วนอาการไบโพล่าเสกโลโซเป็นมานานแล้วกินยาอยู่ตลอดนี่อันนี้เพื่อนร่วมงานบอกนะคะ
เพราะว่าคุณเสกก็ไม่ได้ปิดบังเพื่อนฝูงว่าเป็นไบโพล่าจริงแต่ที่เห็นล่าสุดเหมือนกับว่าไม่ได้ไปรับยาเหมือนกับว่าไม่ได้กินยาค่ะ
ก็เลยฝากเตือนเตือนนักเลงคีย์บอร์ดนะคะ ก็อย่าไปโพสต์ข้อความยั่วยุคุณเสก
เพราะว่าคุณเสกเขาก็เนี่ยเขาก็เป็นไบโพล่ามีอาการแบบนี้เขาบอกกับเพื่อนๆแบบนี้ด้วยนะคะ
เขาเป็นคนที่เวลาลุยก็ลุยสุดๆถามว่าก้าวร้าวไหมไม่ก้าวร้าวนะกับกับเพื่อนกับฝูงนะ
ให้เกียรติซะด้วยซ้ำเป็นคนให้เกียรติแต่ว่าถ้าคนไปยั่วยุแกมากอย่างเช่นมีพวกแฟนคลับ
หรือว่าไม่ใช่แฟนคลับเป็นพวกเกลียนนักเลงคีย์บอร์ดเนี่ยเข้ามามายั่วยุเนี่ยเขาก็จะของขึ้นถูกไหมฮะ
ก็อย่าไปบิ้วอย่าไปยั่วยุแกไปยั่วยุแกบางทีก็แกก็ของขึ้นแล้วก็ด่ากลับอะไรอย่างนี้ถูกไหมฮะพอด่ากลับก็
มีความเห็นจากนักวิชาการที่เคยป่วยเป็นไบโพล่านะครับ
นายจิตตินันบุษบัน

และยังได้ศึกษาอาการของโรคนี้
จนสามารถให้คำปรึกษา

ไม่นานโรคจะกลับมาใหม่ สิ่งที่ผู้ป่วยจิตเวชทำไม กลับมาใช้ปกติได้หนึ่ง ผมบอกแล้วว่ายาช่วยได้ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณไม่ปรับ
เปลี่ยนสิ่งพฤติกรรม สังคม สิ่งแวดล้อม คุณกลับมาป่วยซ้ำอีกแน่นอน อย่างง่าย ๆเลย
สิ่งต้องห้ามสองอย่าง

คือ แอลกอฮอล์กับยาเสพติด

มันทำให้อาการของโรค

แล้วทำความเสียหาย

ก็จากข้อมูลของกรมสุขภาพจิตนะครับ

พบว่าประมาณร้อยละยี่สิบของผู้ป่วย
จะเริ่มมีอาการระหว่างอายุ สิบห้าถึงสิบเก้า ปี
แต่ผู้ป่วยบางคนอาจเริ่มมีอาการ

หรือว่าตอนวัยรุ่นตอนต้นก็ได้

ความสูญเสียเนื่องจากการเจ็บป่วย
หรือความพิการอันดับที่หกของโลก

ทำการฆ่าตัวตายแล้วก็สำเร็จด้วย

สุดจากรายงานการให้บริการผู้ป่วยจิตเวทของประเทศไทย
กรมสุขภาพจิตและก็คลังข้อมูลการแพทย์และสุขภาพ

เอาเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับพบว่า
มีผู้ป่วยโรคไบโพล่าอยู่ทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย คน

ก็ที่เรานำเสนอเรื่องนี้มุมหนึ่งก็คือแฟนคลับของคุณเสกโลโซเอง

เพราะต้องยอมรับว่าคุณเสกโลโซเป็นคนดังมากระดับประเทศ
เป็นคนมีความสามารถแต่งเพลงร้องเพลงเนี่ย
แต่ถ้าหากว่าคุณเสกป่วยถ้าหากว่าป่วยจริงเนี่ย
คนก็เป็นห่วงว่าคุณเสกควรจะพบแพทย์ไหมควรจะรักษาไหมอะไรแบบนี้
อายุเพิ่งสี่สิบสี่นะยังสร้างสรรค์ผลงานไว้ได้อีกเยอะนะครับ
ส่วนคนที่อาจจะไม่ได้ชื่นชอบหรือชอบไม่มาก
แล้วบางครั้งก็อาจจะแบบโอ้โหรู้สึกว่าทำไมไม่อย่างนี้ไปเลยไม่อย่างนั้นไปเลย

ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดอะไรขึ้นกับเขาจริงเนี่ย
ท่านจะไม่รู้สึกอย่างที่ท่านพิมพ์หรือท่านได้ส่งข้อความไปทั้งที่เวลาที่เขาเฟสแล้วก็ไลฟ์อะไรเขาหรอก
นะคะก็เป็นในมุมของความเป็นห่วงก็แล้วกันนะคะ